มาค่ะเพื่อนบ้านจอบมาเสียมมา

เปล่าค่ะแต่เอามาไล่ไล่ฟันกันจนหัวปูดตาปิดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูค่ะทะเลาะกันแบบรุนแรงเลยนะ
นี่คุณให้ดูสภาพรถก่อนคุณนัทธนันชี้อยู่น่ะ
ให้ดูว่าดูสินี่รถยังขนาดนี้แล้วคนล่ะจะขนาดไหน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายที่จังหวัดระยองนะคะ
รถมันเป็นแบบนั้นแล้วใช่ไหมตัวคนเองก็เจ็บ
ไปคุยกันที่ โรงพักกันเลยละกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
คือพอไปคุยกันที่โรงพักแล้วเนี่ยนะสภาพของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเจ็บพอๆกันเลย
เย็บเก้าเข็มหัวแตกตาบวมตาปิดฟกช้ำที่ขา
ทำไมอะเป็นเพื่อนบ้านกันไม่ใช่เหรอเพื่อนบ้านคือรั้วที่ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ
แต่ทำไมมาตีกันแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
มาจากการจอดรถขวางทางเข้าบ้าน
นักข่าวของเราดิดูสิถลกขาอ่อนที่กลายเป็นสีม่วงให้ดูค่ะ
โดนขนาดนี้ผู้สื่อข่าวไปถามคู่กรณีนะ
ไปเจอที่สพนกลับนั่นแหละเขาก็มาแจ้งความทั้งคู่เลย
ฝั่งนี้ก่อนค่ะ เสื้อบอลใช่ไหม
เสื้อบอลคนนี้คือคุณนัฐกาลทรวงยาค่ะอายุสามสิบปี

ว่านี่ค่ะฉันโดนเย็บที่แขนเก้าเข็ม
วันที่เกิดเหตุเนี่ยมาสองวันก่อนตอนสักทุ่มครึ่ง
ฉันกับผัวเนี่ยนะนอนอยู่ในห้อง
ซึ่งเป็นบ้านหลังตรงข้ามกับคู่กรณี
จู่ปีนปีนอะไรอะ
เสียงบีบแตรดังลั่นซอยเลยค่ะ
หาว่าสามีเธอน่ะไปจอดรถขวางทางเข้าออกบ้านเขา
เธอก็ออกมาดูสิแล้วก็เรียกสามีนะ

จังหวะนั้นน่ะสามีเธอกำลังถอยรถ
กำลังย้ายรถให้อยู่แต่ฝั่งคู่กรณีเนี่ย
หาว่าสามีเธอถอยรถไปชนเขา
คู่กรณีก็ลงรถมาเอามาเลยค่ะ

เมื่อกี้ที่ชี้ให้ดูเป็นรอยยุบ
จังหวะนั้นตัวของคุณนัฐกาลเอง
กลัวว่ารถจะพังสิกระโดดเอาตัวไปขวาง
ปั้งเปรี้ยงโดนเข้าที่หัวค่ะ

ซึ่งหลังจากนั้นมันก็อีลุงตุงนัง

เขาบีบแต่เรียกให้ออกมาถอยรถหลบเขา
แล้วแฟนหนูก็บอกว่าเดี๋ยวจะถอยรถหลบให้
แล้วเขาก็โวยวายอะไรกันไม่รู้

เขาคิดว่าแฟนหนูถอยรถชนรถเขา
แต่มันไม่ได้ชนเพราะหนูยืนอยู่ท้ายรถ
เขาเลยลงไปหยิบเสียมจากท้ายรถเขา

ยืนอยู่ท้ายรถแฟนหนูอยู่
แล้วตรงนี้ตรงแผลนี่โดนอะไรอะ

แล้วเธอชี้ให้ดูรถเธอที่มันเป็นรอยยุบแบบนี้เพราะว่าโดนเอาเสียมมาฟาดดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างไหม คู่กรณีเนี่ยฝั่งนั้นเขาก็มีสองคน ค่ะ
ประวิทย์พิษดารอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี กับนางสมควรอัจฉาสายอายุ สี่สิบเก้า ปี ก็โชว์เลยแหละ รอยฟกช้ำโอ้
หางตาขวาหนึ่งแหละตามเนื้อตามตัวมีอีกเพียบเลยคือตาขวา
ของพี่ประวิทย์เนี่ยเกือบปิดเลยนะแล้วนี่นี่นี่นี่ส่วนพี่สมควรเนี่ย
ฟกช้ำที่ต้นขาเขาเล่าแบบนี้ฟังมุมของพี่ประวิทย์กับ
สมควรบ้างนะเขาบอกว่าวันนั้นน่ะไปตัดย่าทำความสะอาด
ที่บ้านหลังนั้นแหละแล้วบ้านหลังนั้นนะเขาให้คนเช่า
พอตัดย่าเสร็จเรียบร้อยจะขับรถกลับ

ปรากฏว่ารถของคู่กรณีบ้านตรงข้ามมันมาจอด
จอดยื่นขวางอ้าวจะเลี้ยวออกก็เลี้ยวไม่ได้สิ

ฝั่งคู่กรณีเขาออกมามาขยับรถ
แล้วฝั่งนั้นถอยมาชนรถ
ถึงขนาดที่ว่าอะไรอะเหล็กกันชนหน้าหลุดเลย

พอเขาโมโหปั๊บเขาก็เลยเอาจอบเนี่ย
ต่ออะทีนี้คู่กรณีแย่งไปเลยค่ะแย่งไอ้เสียมอะ

เขาต่อสู้กันต่อนะคะก็บาดเจ็บกันทั้งคู่แล้วค่ะ
ทางนายประวิทย์ยืนยันนะบอกวันนั้นไม่ได้มามีมีดนะ
มีแต่จอบนี่แหละที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ
แต่ไม่รู้ไปโดนใครบ้างหรอกเพราะเหวี่ยงอยู่อย่างนั้น
จากนั้นก็พาไปดูหน้ารถนะคะที่โดนชน
แล้วก็ยังพาไปดูจอบที่ใช้เป็นอาวุธนั่นแหละเนี่ยเนี่ยคุณ
มันก็คมเหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามัน โดนเข้ามานี่คือก็แตกอะค่ะ ใช่สิ
มอะลองฟังเสียงเพื่อนบ้านดูหน่อยค่ะ
มีปัญหากันเรื่องที่จอดรถใช่ไหม ถ้าเรื่องที่เขาจอดรถโผล่ท้ายมา ท้ายมันโผล่ออกมาจาก อ่า คือคือรถของพี่เนี่ยจอดอยู่ในบ้านตัวเอง อ่า โผล่เข้ามาในทาง ผมก็ว่า จอดแบบนี้มันเลี้ยวยาก
เพื่อจะได้บอกว่าครั้งต่อไปจะจอดแบบนี้ เอางี้ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วใช่ไหมดูจุดที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
นักข่าวลงพื้นที่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมประเมินเอาเองนะ
ว่ามันน่าจะมีประเด็นไหมเห็น ไหมคันนึงจอดอยู่ข้างใน อะ ยังไงค่ะ
อีกคันนึงเนี่ยจอดอยู่ตรงถนน
คุณเนี่ยจากเท่าที่ดูเนี่ยความจริงมันก็มีพื้นที่เยอะพอสมควรเหมือนกัน

แล้วเขาก็หาว่าเนี่ยมันขวางอันนี้คุณผู้ชมคิดเองละกันค่ะ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์นี่พี่ที่เขามาชี้ให้ดูเนี่ยนะ
เขาบอกว่าจริงมันเป็นเพราะว่ามีการบีบแต่หรือเปล่า
พูดจากันไม่ดีหรือเปล่าถ้าเกิดพูดกันดีเรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้นมั้ง

ตำรวจสพนกรับเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคงต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ใจเย็นกันหน่อยนะคะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง